ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงเรื่องของความร่ำรวย
หลายคนก็ต้องนึกถึงเรื่องของการมีเงินมีทองเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้นะครับ
แต่ว่าการสร้างฐานะให้ร่ำรวยมั่นคงนั้นแน่นอนต้องมาพร้อมกับความเสี่ยง
เราจะวิธีมีวิธีการรู้จักการปกป้องความเสี่ยงอย่างไร
เพื่อให้ร่ำรวยและมั่นคงโดยที่ไม่มีความเสี่ยงครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณรักชาติสุขพรครับเป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายการตลาดสถาบันการเงินกรุงเทพประกันชีวิต
คุณรัชชาติสวัสดีครับ ครับ นอกจากการสร้างฐานะแล้วนะครับ ครับ สวัสดีครับ
การสร้างความมั่นคงในชีวิตเราต้องทำอย่างไรดีครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่ไปคู่กันนะครับ
เพราะว่าเวลาเราเราสร้างความมั่นคงไปเนี่ยเราลงทุนเราทำธุรกิจไปเนี่ย
หรือว่าเราประกอบอาชีพไปเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่รอบตัว
ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมันก็จะไปบั่นทอนเรื่องของสิ่งที่เรากำลังสร้างอยู่นะครับ
แล้วความมั่นคงแน่นอนย่อมมาพร้อมกับความเสี่ยงเราจะมีวิธีการปกป้องความเสี่ยงนั้นอย่างไรดีครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยมันมีทั้งความเสี่ยงที่เราสามารถจัดการได้แล้วก็จัดการไม่ได้นะครับ
อย่างการลงทุนต่างๆในในตลาดทุนก็ตามหรือว่าในการลงทุนต่างๆเนี่ยเราสามารถควบคุมความเสี่ยงได้
แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยความเสี่ยงที่เราควบคุมไม่ได้มันก็มีอยู่
เช่นความเสี่ยงจากเรื่องของ โรคร้ายแรงต่างๆเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของเอ่อชีวิตเนี่ย
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควบคุมได้ยากมากครับ อืมถ้าเราพูดถึงเรื่องของความเสี่ยงมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณค่าของชีวิตแต่ละคนอย่างไรดีครับ
คือจริงๆแต่ละคนเนี่ยคุณค่าชีวิตของคนเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปนะครับคนบางคนเนี่ยชีวิตของเขาหนึ่งคนเนี่ยอาจจะมีค่ากับคนเป็นพันเป็นหมื่น
เพราะฉะนั้นคุณค่าของคนคนนี้มันก็จะสูงตามไปด้วย
เพราะฉะนั้นการที่สูญเสียคนคนนี้ไป ก็อาจจะทำให้ กระทบกับคนอีกเป็นร้อยเป็นพัน ครับ
อย่างเงี้ยฮะเพราะ ฉะนั้นเนี่ยการปกป้องความเสี่ยงอย่างเงี้ยจำเป็นจะต้องปกป้องคุณค่าชีวิตของเขาไว้ด้วย อื มอ่า
ถ้าพูดถึงเรื่องของการปกป้องความเสี่ยงการปกป้องคุณค่าคุณภาพชีวิต
เราต้องทำอย่างไรมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้เรามีการปกป้องแบบนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมานั่งดูนะครับว่าสมมุติว่ามันก็แบ่งเป็นหลายเลเวลนะครับ
สมมุติว่าเราเป็นพนักงานเนี่ยเราเป็นพนักงานทำงานอยู่ตามบริษัททั่วไปห้างร้านทั่วไปเนี่ย
อันนี้เราก็จะมีจะมีการคุ้มครองความเสี่ยงอยู่หลายรูปแบบนะครับ
ตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่ประกันสังคมไล่มาตั้งแต่สวัสดิการของบริษัท
จนกระทั่งถึงการที่เราจะต้องเอ่อซื้อปกป้องความเสี่ยงเรื่องของการซื้อประกันเรื่องของอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะมีหลาย ๆ อย่าง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนักธุรกิจที่ทำธุรกิจทั่วๆไป
เวลาที่เขามีโอกาสที่จะกู้เงินหรือมีโอกาสที่จะ ลงทุนในธุรกิจต่างๆเนี่ย
เขาก็จำเป็นที่จะต้องมีความคุ้มครองในสิ่งที่ในสิ่งที่เขาทำไว้อย่างนี้เหมือนกันนะฮะ อืม
อันนี้ประกันชีวิตก็จะเข้าไปมีส่วนใน การปกป้องความเสี่ยงพวกนี้ด้วยครับ
ที่เราพูดมาทั้งหมดทั้งมวลคงต้องถามว่าผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตรูปแบบใด
สามารถปกป้องความเสี่ยงปกป้องคุณภาพชีวิตให้กับเราได้อย่างดีที่สุดครับ
คือจริงๆมันต้องเลือกให้เหมาะสมนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเรา มีหนี้สิน อืม
เรากู้ยืมธนาคารอย่างนี้เราก็มีแบบประกันที่เรียกว่าชั่วระยะเวลา
ที่จะคุ้มครองเครดิตอันนี้ไว้ นะครับและหรือบางทีเนี่ยถ้าเราถ้าเราต้องการเป็นมรดกให้ลูกหลานเนี่ยครับ
เราก็ใช้แบบประกันที่เรียกว่าตลอดชีพ หรือว่าถ้าเราต้องการที่จะมีเงินใช้หลังเกษียณอืม
เราก็จะมีแบบประกันที่แตกต่างและเหมาะสมกับแต่ละช่วงวัยด้วยครับ
มีคำแนะนำไหมครับว่าเราควรจะพิจารณาอย่างไรให้เลือกผลิตภัณฑ์ประกันที่เหมาะสม
แต่ละบุคคลต้องทำอย่างไรดีฮะ ข้อแรก
นะครับผมก็ต้องก็ต้องดูก็ต้องดูว่าวิธีการวางแผนการเงินเนี่ยของเราเป็นยังไง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฐานะของเราเนี่ยที่จะซื้อประกันให้เหมาะสม
เราสามารถชำระเบี้ยประกันได้เท่าไหร่ นะครับซึ่งซึ่งซึ่งซึ่ง จะเหมาะสม อ๋ อ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยแบบประกันที่เราใช้เนี่ยเราใช้ในวัตถุประสงค์อะไร
เช่นถ้าเราเป็นอยู่ในวัยเริ่มทำงานอย่างเงี้ยฮะเราก็อาจจะใช้แบบประกันที่แบบหนึ่ง
ถ้าเราต้องการที่จะสะสมเงินแล้วพอเรามีเงินมากขึ้น
เราต้องการที่วางแผนเกษียณเราก็ใช้แบบประกันอีกแบบหนึ่ง
แต่ถ้าเราต้องมีความห่วงความคุ้มครองเรื่องของหนี้สินต่าง

ซึ่งตรงเนี้ยเราต้องมามาคำนวณให้ถูกต้องว่าในแต่ละช่วงวัยเนี่ยเราจะใช้ประกันแบบไหน
ครับซึ่งสามารถไปขอคำแนะนำจากคุณรักชาติได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับเรามีที่ปรึกษาทางด้านการเงินอยู่เยอะพอสมควรแล้วก็
ก็มีที่ปรึกษาทางด้านการเงินอยู่ทุกสาขาครับ ครับ

คุณผู้ชมครับความเสี่ยงเรื่องของแต่ละช่วงวัยนั้นมีความแตกต่างกัน
วิธีการปกป้องความเสี่ยงก็ย่อมแตกต่างกันไป
ตามฐานะตามความเหมาะสมตามคุณค่าของชีวิตนะครับ
ปกป้องแล้วไม่ใช่เราปกป้องแค่ตนเอง
แต่ว่าเรายังปกป้องคนรอบข้างและคนที่เรารักได้อีกด้วยนะครับ
อันนี้เป็นคำแนะนำจากทางด้านของคุณรัชชาติที่แนะนำมาในวันนี้นะครับ